มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งในเขตตลิ่งชัน
บ้านหลังนี้นะคะคนที่เป็นเจ้าของเป็นคุณยายสองท่าน
เป็นพี่น้องกันนะคะและหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าพยายามไปพยายามที่จะเข้าไปควบคุมเพลิงนะคะ
พอเพลิงสงบแล้วพบว่าคุณยายหนึ่งในสองท่านนี้นะคะเสียชีวิตค่ะ

ที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะ
ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะอยู่ในซอยบางเชือกหนังเจ็ดเขตตลิ่งชันค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปนะคะในขณะที่เข้าไปก็พบแบบนี้ค่ะ
ควันและเพลิงกำลังลุกลามอย่างรวดเร็ว
เร่งฉีดน้ำสกัดนะคะโดยใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
เพลิงสงบลงค่ะแต่พอเข้าไปตรวจสอบนะคะ
จุดแรกพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือนางบุญมาก
เอี่ยมพดุงอายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ ถูกไฟคลอก
และอีกหนึ่งจุดค่ะใกล้ประตูทางเข้าทางออกของบ้าน
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะนางพิกุลเอี่ยมพดุง
อายุแปดสิบสามปีเป็นน้องสภาพถูกไฟไหม้
และนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยเสียชีวิตนะคะ
ทั้งนี้ค่ะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นพี่น้องกันนะคะ
อาศัยอยู่กันสองคนค่ะเป็นผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ปกติผู้เสียชีวิตเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งอยู่ในซอย
เป็นที่รักของเพื่อนบ้าน ก่อนหน้านี้เป็นคนใจดีนะคะนำสุนัขและก็แมวจรจัดมาเลี้ยงอยู่ในบ้านเป็นร้อยร้อยตัว เมื่อสามปีก่อนผู้เสียชีวิตเกิดล้มป่วยลงนะคะ
เป็นโรคเป็นโรคอำมพลึกพี่สาวนะคะที่อายุ แปดสิบเจ็ด ปี
ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนางบุญมากนะคะ
ผู้เป็นพี่นะคะได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุ
ประกายไฟออกมาจากภายในตัวบ้าน
แต่ว่าเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วค่ะ
ตัวเองพยายามเข้าไปช่วยเหลือน้องสาวนะคะ
ซึ่งนอนอยู่บนเตียงก็คือเป็นโรคอำมพลึก
ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ช่วยไม่ทันค่ะ
จากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้มีแมวตายอยู่ในบ้านสองตัว

เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ